เที่ยวปีใหม่คุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังโควิดกันด้วยนะคะ
โอมิครอนนะคะเพราะว่าทางนายแพทย์สุภกิจสิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์

เรื่องของการติดเชื้อสายพันธุมิครอนในประเทศไทยวันนี้เนี่ย
อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ราย เพราะฉะนั้นยอดรวมสะสมไปหลัก เก้าร้อย แล้วนะคะ เก้าร้อยสามสิบสี่ ราย
แล้วก็มีจังหวัดที่พบผู้ป่วยเชื้อโอมิครอนเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งจังหวัด
จากที่เมื่อวานนี้พบ สามสิบสาม จังหวัด ตอนนี้ก็เป็น สามสิบสี่ จังหวัด
จังหวัดที่เพิ่มเข้ามาก็คือจังหวัดเพชรชบูรณ์
คุณผู้ชมระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ขณะที่สถิตินับจากวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคมก็พบว่า
มีผู้ติดเชื้อโอมิครอนเพิ่มสูงขึ้นทุกวันโอ้โหดูกราฟนะคะเป็นแบบนี้
ชันขึ้นชันขึ้น อ่า จริงเลย
เพราะฉะนั้นสำคัญเลยก็ขอให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตัวเองตลอดเวลา
แล้วก็ฉีดวัคซีนด้วยนะคะแม้ว่าโอมิครอนจะหลบภูมิคุ้มกันได้
แต่วัคซีนก็ยังช่วยลดความรุนแรงได้เช่นกันนะคะ
ซึ่งการตรวจคัดกรองอย่างเดียวไม่สามารถป้องกันได้นะคะ
และแม้ว่าจะตรวจแล้วการเข้าร่วมกิจกรรมก็ต้องระวัง
หน้ากากอนามัยไม่จำเป็นอย่าถอด
ส่วนเรื่องผลบวกลวงเกิดขึ้นได้ผลที่เกิดขึ้นสามารถตรวจซ้ำ
ผลออกมาเป็นลบก็สามารถออกไปปฏิบัติภารกิจได้
อันนี้ก็เน้นย้ำกันมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ